มาดูเหตุที่ไม่คาดคิดกันบ้างนะครับ
ซึ่งอะไรก็ไม่ควรประมาททั้งสิ้นแหละนะฮะ
คือมีผู้ชายคนหนึ่งออกไปซื้อมีด
เพราะจะเอามาปอกทุเรียนให้ภรรยากิน
ที่บ้านไม่มีมีดก็เลยไปซื้อมีด
แต่พอดีที่ร้านค้านะฮะพอขายมีดให้เราแล้ว

ในช่วงจังหวะที่เขาจะหยิบมีด

มีดมันลนลงมาปักเท้า
โอ้โหแล้วทำไมที่ร้านถึงไม่ห่ออะ

ใช่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยมูลที่ธรรมรัศมีมณีรัฐนะครับ
ได้รับแจ้งว่ามีคนโดนมีดปักที่เท้าเลยนะ
ในบ้านแห่งหนึ่งในหมู่บ้านไทยกาเดนหมู่๒
ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรี

พบผู้บาดเจ็บมีเลือดไหลนองที่ฝ่าเท้าด้านขวา
ก็เลยทำการประถมพยาบาลแล้วก็กดห้ามเลือด
ก่อนที่จะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างทุลักทุเลเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บอยู่ชั้น๓
ก็ต้องใส่บอร์ดที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
เอามาแล้วบันไดมันแคบเห็นไหมฮะ
โค้งหักมุมมันลงมาลำบากนะครับ
ก็ช่วยกันอย่างทุลักทุเลเหมือนกันนะฮะ
สอบถามนายโยธินขาวสะอาดอายุ ยี่สิบหก ปี ซึ่งเป็นผู้บาดเจ็บเนี่ยนะครับ

แฟนของเขาอยากกินทุเรียน

พอมาถึงบ้านนะคุณก็หยิบมีดออกมาจากใต้เบาะมอเตอร์ไซค์
มีดที่ใส่ถุงมามันไม่ได้ห่อกระดาษ

มีดก็ทะลุถุงเลยนะ
ทะลุถุงแบบเมื่อกี้แล้วดูสิปลายมันแหลมเฟี้ยวเลยนะฮะ
ทะลุถุงไปเสียบเท้าของเขาทันทีเลยนะครับ

แล้วถือยังไงถึงโดนครับ

หยิบถุงออกมามันก็หล่นใส่เลยครับ

แล้วปกติเนี่ยเขาต้องห่อให้เรายังไง

มีกระดาษห่อนี่ไม่ได้ห่อนะ

เขาก็เลยฝากบอกคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะว่า
ไม่ควรจะประมาทกับทุกเรื่องเลยนะครับ
เวลาไปซื้อมีดเนี่ยก็ดูให้ดีว่าร้านค้าเขา

นี่ยังคาใจอยู่เลยแล้วทำไมถึงไม่

พวกของมีคมหรือของแตกง่ายอย่างแก้วเนี่ย

ใส่ถุงปุ๊บเลยแล้วพอมาถึงเนี่ยมีดมันก็ทะลุ